คุณผู้ชมไปดูธรรมชาติสวยนะคะ
อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าที่แห่งนี้นะคะนอกจากจะมีธรรมชาติที่สวยงามแล้วเนี่ยนะคะ
เรายังจะได้ไปดูอะไรที่มันแปลกหูแปลกตากันด้วย

นี่ค่ะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นแบบว่าแสงพระอาทิตย์กำลังตกดิน นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้อากาศที่นั่นก็เริ่มเย็นลงแล้วค่ะทำให้ สวย จัง
บางพื้นที่มีหมอกปกคลุมโดยเฉพาะ
สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติบนเทือกเขาสูงอย่างภูลังกา
นี่ค่ะถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ได้รับความสนใจเลยนะคะ
โดยในช่วงอากาศหนาวเย็นของทุกปีคือปลายปีนี่แหละ
จะมีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางมาปีนเขาลุยป่าระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร
เพื่อจะไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดเขาภูลังกาค่ะ
พอขึ้นไปแล้วเนี่ยสามารถชมวิวได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา
สวยงามมากแล้วพอขึ้นไปใช่คุณเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าแล้วก็จะลับตาไปแบบนี้ค่ะ
รวมถึงได้เห็นแม่น้ำโขงสองฝั่งไทยลาว คือวิวนี่ดีมากจริงๆ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังจะได้ไปกราบไหว้ขอพรเจดีศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา
ก็คือเจดีกองข้าวสีบุญเนานี่แหละค่ะ
เห็นไหมสวยงามมากเลยเหมือนกันในภาพแบบช่วงเย็นแบบนี้ค่ะ
นี่เป็นกองข้าวสีบนเนาที่สร้างขึ้นจากแรงศรัทธานะคะ
เชื่อกันว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในอดีตมีพระอรหันต์สายหลวงปู่มั่นหลายรูป
มาปฏิบัติกรรมฐานจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทำให้ชาวบ้านนั้นเขาเคารพศรัทธาค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าได้มาที่ภูลังกาแห่งนี้นะคะก็จะถือว่าจะได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งการสักการบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็ขอโชคขอลาบกันด้วย
ช่วงปลายปีนี้ใครยังไม่มีโปรแกรมนะคะแนะนำเลยว่าคุณจะต้องประทับใจอย่างแน่นอน
นี่แหละเราพาไปเที่ยวให้คุณผู้ชมที่ได้ติดตามอยู่ในช่วงนี้แล้วก็คาดหวังจากเมื่อวานเผื่อจะได้อารมณ์ดีขึ้นสบายจิตสบายใจ นี่ชีวิตยังมีงวดหน้าเส